มาหาหอยมื้อนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดนาแล้ว
แล้วก็สิหาหอยไปกินเบิ้งติละโต้ใหญ่โคโลเคเลอยู่นี่
ลาบปากแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ชิสามารายงานตัวแล้วก็รายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกันใน
รู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วนะคะวันนี้ทำมาที่แทนคุณสุภาษราสักครู่นะคะ
สักสองสามวันนะคะคุณผู้ชมแต่ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า
ใครตื่นเช้าเช้ามาแบบนี้เนี่ยต้องเตรียมพร้อมรับมือกับฝนที่จะตกมาในช่วงค่ำหน่อยค่ะ
แล้วก็มีประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุหมาอ้อนด้วย
พายุจะอยู่ตรงไหนจะเกี่ยวข้องกับบ้านเราแค่ไหนเดี๋ยวคอยติดตามข้อมูลกันนะคะ
มาดูภาพถ่ายดาวเทียมณเวลานี้ก่อนเลยค่ะเราจะเห็นว่ามีหย่อมฝนปกคลุมอยู่บริเวณภาคอีสานนะคะ
รวมไปถึงบริเวณภาคตะวันออกและก็ภาคกลางที่ติดอยู่กับฝั่งตะวันออกนั่นเอง
จะเห็นว่าจะมีสีส้มสีแดงสลับกันไปในช่วงเวลานี้นะคะดังนั้นชาวอีสานตอนเช้านี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องฝนตกหน่อยค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนตอนนี้นะคะก็จะเป็นหลักก็คือมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้คือลมประจำฤดูค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหย่อมฝนที่เป็นสัญลักษณ์ตัวแอลแต่อยู่ไกลไทยนิดนึงคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้มีผลมากนัก
แต่ลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็จะประกอบกับลมที่พัดเป็นประจำอยู่แล้วคือลมใต้เนี่ยนะคะ
ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเสริมกันทำให้มีฝนตกได้ในช่วงบ่ายค่ำนะคะ
ว่าเขาคาดการณ์เอาไว้ว่าฝนจะตกช่วงเวลาไหนบ้างเช้าเช้าเปิดมาช่วงนี้แหละค่ะ
ตีห้าหกโมงเนี่ยค่ะฟ้าโปร่งโล่งดีโดยรวมแล้วประเทศไทยช่วงเช้าเนี่ยไม่ค่อยมีฝนนะคะ
แต่ถ้าหากว่าเลื่อนดูเวลาไปสักเที่ยงไปแล้วค่ะเริ่มมีเมฆมาปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศ
ก็คือแถบอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกนั่นแหละค่ะแต่ดิฉันสังเกตนะคะว่าช่วงสักประมาณหกโมงเย็น
ภาคกลางตอนกลางภาคอีสานตอนล่างจะเริ่มมีเมฆครึ้มหน่อยบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกนะคะ
ดังที่เห็นอยู่ตามภาพนี้จะเป็นช่วง สี่ห้าโมงเย็นไปแล้วค่ะช่วงสามทุ่มก็จะมีฝนตกตอนบนของประเทศคืออีสานตอนกลางนะคะ
แล้วก็ภาคเหนือด้วยส่วนคลื่นฝั่งอันดามันจะมีโอกาสเกิดมากกว่าฝั่งอ่าวไทยนะคะ
สังเกตแตกต่างกันชัดเจนนะคะฝั่งอ่าวไทยนี้ไม่ถึงเมตรค่ะ
สงบทะเลสบายนะคะแต่ว่าฝั่งอันดามันเนี่ยอาจจะมีคลื่นสูงหน่อยนะคะ
ก็ระมัดระวังแต่ยังคงออกเรือได้ตามปกตินะคะ
มาดูเรื่องของพายุหมาอ้อนที่ว่ากันหน่อยนะคะเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศมา
แต่คุณผู้ชมคะไม่ต้องกังวลใจไอ้พายุลูกนี้อยู่ไกลไทยค่ะ
ไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงแต่ผลทางอ้อมก็คือมันจะทำให้ลมที่พัดผ่านเมืองไทยเนี่ยแรงขึ้น
ดังนั้นโอกาสเกิดฝนก็มากขึ้นเช่นกันนะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าพายุลูกนี้
จะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่จีนในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ